ช่วงนี้ก็มีการตั้งด่านตรวจกันค่อนข้างเข้มงวด
ในการดูแลรักษาความปลอดภัยด้วย
คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอีกสองจังหวัด
เป็นเหตุระเบิดนะคะทั้งที่จังหวัดตรังที่เกิดขึ้น

แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือประจวบคีรีขันธ์ค่ะส่วนที่ภูเก็ตเองก็พบวัตถุต้องสงสัย
พาคุณผู้ชมไปไล่ดูทีละจังหวัดกันเลยนะคะ ไปดูเหตุระเบิดที่ตลาดเซ็นเตอร์พอยท์ที่จังหวัดตรังกันก่อนค่ะ ที่นี่มีผู้เสียชีวิตแล้วหนึ่งคน แล้วก็บาดเจ็บอีกหกคนค่ะ ตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สิบสอง อำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช
ก็เข้าเก็บกู้กระเป๋าสีดำใบหนึ่ง
ซึ่งคาดว่าน่าจะมีวัตถุระเบิดอยู่นะคะ
แต่พอฉีดแรงดันลมเข้าไปแล้วก็ไม่พบระเบิด
ทราบภายหลังว่าใบนี้เป็นกระเป๋าของผู้บาดเจ็บค่ะ
เจ้าหน้าที่เก็บกู้วัตถุระเบิดก็อนุญาตให้เจ้าของรถยนต์
รถจักรยานยนต์สามารถนำรถออกจากพื้นที่เกิดเหตุได้
หลังจากนั้นก็เข้าหาชิ้นส่วนวัตถุระเบิดแบบเดินหน้ากระดาน
โดยไม่อนุญาตให้ผู้ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปในที่เกิดเหตุเลยนะคะ
ซึ่งตรงตลาดเซ็นเตอร์พอยต์หรือว่าถนนคนเดินตรงนี้
เมื่อวานนี้ก็ต้องปิดไปโดยปริยายเลยหลังจากที่เกิดเหตุค่ะ
โดยเฉพาะจุดเกิดเหตุก็คือกันพื้นที่เอาไว้ไม่ให้ใครเข้าไป
พูดถึงจังหวัดตรังเราไม่ค่อยได้ยินข่าวคราวแบบนี้เลย
ไม่เคยเกิดเหตุร้ายในลักษณะลอบวางระเบิดแบบนี้มาก่อน
ทำให้บรรยากาศทั้งเรื่องของการค้าการลงทุนและการท่องเที่ยว

ใช่นะครับซึ่งกรณีที่จังหวัดตรังนี้นะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ระบุว่าน่าจะเป็นเหตุขัดแย้ง
ส่วนตัว หรือว่าเหตุ ขัดแย้งในเรื่องของธุรกิจนะครับส่วนตัว
โดยยังไม่โยงเรื่องของเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ภาคใต้นะครับ
ไปดูที่จังหวัดภูเก็ตกันบ้างนะครับ
ภูเก็ตพบวัตถุต้องสงสัยสองจุดที่บริเวณร้านขายเสื้อผ้า

ลักษณะเป็นโทรศัพท์มือถือ
โดยพลตำรวจตรีธีรพลทิพย์เจริญ
บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดภูเก็ตบอกว่า

ไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับการก่อการร้าย

ซึ่งมีความขัดแย้งกันในวงการธุรกิจ
ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนข้อเท็จจริงนะครับ
แล้วก็ติดตามชายชะกันสองคนในกล้องวงจรปิด
ที่เป็นคนนำโทรศัพท์มือถือไปวางไว้ในทั้งสองจุดครับ
มาดูเหตุที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้กันบ้างนะครับ
เกิดเหตุระเบิดขึ้น สอง ครั้งที่หน้าบาเบียจอนี่
ตั้งอยู่หลังโรงเรียนเทศบาลหัวหิน
แล้วก็ที่แยกถนนเสรครามหน้าร้านบาเบียเรนทรีนะครับ
ในเวลาต่อมาพลตรีดันัยกริจเมธาวีผู้บัญชาการ
ศูนย์การทหารราบค่ายธนรัฐบอกนะครับว่า
ตัวเลขล่าสุดมีผู้บาดเจ็บ ยี่สิบ คน
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนซึ่งเป็นแม่ค้าคนไทย
ซึ่งประกอบอาหารอยู่ใกล้จุดเกิดเหตุครับ
ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ได้เข้าควบคุมสถานการณ์
แล้วก็รักษาความปลอดภัยบริเวณวัดหัวหิน
แล้วก็ที่วังไกลกังวลไว้ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
ด้านนายกฤษฎาบุญราชประหลัดกระทรวงมหาดไทย
ก็มีหนังสือด่วนที่สุดถึงฝ่ายปกครองในพื้นที่ทุกระดับนะคะ

เชิญประชุมผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัด
และผู้บังคับกองกำลังรักษาความสงบจังหวัด

เพื่อจะหารือในการวางมาตรการป้องกันแก้ไข
ไม่ให้เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวซ้ำขึ้นอีกค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือต้องระมัดระวังในพื้นที่ย่านชุมชน
แหล่งท่องเที่ยวสถานบริการ
รวมถึงระแวดระวังเรื่องการลักลอบ
เผาทำลายสถานที่ราชการแล้วก็มาตรการอื่นอีกด้วยนะคะ

โดยผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมค่ะว่า
เจ้าหน้าที่เนี่ยเปิดเผยในเวลาต่อมานะว่าเหตุระเบิดสองจุดเมื่อวานนี้
ทั้งสองเหตุจุดชนวนระเบิดด้วยโทรศัพท์มือถือ
ซึ่งคล้ายกันกับเหตุระเบิดที่ตรังค่ะ
และเหตุพบวัตถุต้องสงสัยที่ภูเก็ตเอง
ลักษณะการก่อเหตุก็ใช้การจุดชนวนระเบิด
ด้วยโทรศัพท์มือถือเป็นรีโมทเหมือนกันค่ะ
ครับซึ่งที่หัวหินตอนขณะเกิดเหตุ

กระถางต้นไม้ถูกแรงระเบิดกระจาย
พนักงานในร้านได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
จากการตรวจสอบเบื้องต้นก็พบเศษโทรศัพท์มือถือ
ลูกเหล็กแล้วก็เศษชิ้นส่วนระเบิดกระจายเกลื่อน
ตำรวจก็เลยบอกว่านี่น่าจะก่อเหตุ
โดยใช้โทรศัพท์มือถือคล้ายกับที่จังหวัดตรัง
เจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดก็ปฏิบัติหน้าที่
ขณะนั้นก็มีเสียงระเบิดดังขึ้นอีกหนึ่งครั้ง
บริเวณหน้าร้านทรีสปาถนนภูนศุกร์นะครับ
ห่างจากจุดเกิดเหตุแรกห้าสิบเมตร
เหตุดังกล่าวส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนและบาด
เจ็บมา ยี่สิบ คนแล้วนะครับ เป็นคนไทย สิบ คน เป็นนักท่องเที่ยว เก้า คน

ทั้งโรงพยาบาลกรุงเทพหัวหินโรงพยาบาลซานเปาโล
แล้วก็โรงพยาบาลหัวหินเพื่อรักษาอาการบาดเจ็บ
สันนิษฐานบอกว่าน่าจะเป็นระเบิดแสวงเครื่องจุดชนวน
ด้วยมือถือและคาดว่าคนร้ายก่อเหตุ
เพื่อสร้างสถานการณ์ก่อความไม่สงบในพื้นที่ท่องเที่ยวนั่นเอง
นะครับ ทางด้านของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้กล่าวถึงเหตุระเบิด
จุดที่เกิดขึ้นในเขตเทศบาลหัวหิน
หน่วยงานด้านความมั่นคงอยู่ระหว่างการสืบสวนหาข้อเท็จจริง
โดยส่วนตัวมีความเชื่อมั่นครับว่าเหตุระเบิดที่หัวหิน
อาจจะเป็นขบวนการเดียวกันกับกลุ่มที่ก่อเหตุระเบิด

หลังจากนี้หน่วยงานด้านความมั่นคงนะครับก็จะเดินหน้าทำงานเพื่อหาข้อเท็จจริง
ตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาแล้วนะครับขณะนี้เชื่อมั่นว่าการก่อเหตุครั้งนี้
ไม่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหวของกลุ่มก่อความไม่สงบ
ในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้
ส่วนจะเป็นเรื่องของการเมืองหรือว่าเป็นประเด็นเรื่องอื่นหรือไม่นั้น
ทางด้านของนายยกรัฐมนตรีเมื่อวานก็พูดถึงเหตุการณ์
ที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดตรังด้วยนะครับ
เพราะว่าไล่เรียงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ในช่วงบ่ายช่วงค่ำนะครับ
แล้วก็มาเจอช่วงเช้านี้อีกที่จังหวัดสุราธานีนะครับ
ทางด้านนายยกรัฐมนตรีก็ได้แสดงความเป็นห่วง

และขอให้เจ้าหน้าที่นั้นดูแลความปลอดภัย
แล้วก็เน้นย้ำในการรักษาความปลอดภัย
ให้กับประชาชนในทุกพื้นที่นะครับ
เพราะว่านี่เปิดเผยจากพลตรีสันเสริญแก้วกำเนิด
ศกประจำสำนักนายยกรัฐมนตรี

ให้ความช่วยเหลือและดูแลประชาชนอย่างเต็มที่
พร้อมให้เจ้าหน้าที่ตำรวจและหน่วยงานความมั่นคงออกติดตาม
ล่ล่าตัวผู้กระทำผิดมาลงโทษให้ได้
แล้วก็เชื่อว่าไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่
คุณผู้ชมมาดูรายชื่อของผู้บาดเจ็บจากเหตุระเบิดสองจุดที่หัวหินกันหน่อยนะคะ
ตอนนี้ผู้บาดเจ็บอยู่ที่โรงพยาบาลหัวหินเนี่ยสิบสามคน
เป็นผู้ชายห้าคนแล้วก็ผู้หญิงอีกห้าคน
แล้วก็มีชาวต่างชาติผู้หญิงอีกสามคน
ผู้เสียชีวิตเป็นหญิงไทยหนึ่งคนยังไม่ทราบชื่อนะคะ
รายชื่อตามที่เห็นเลยค่ะมีนางสาวประยองอยู่ชูวัยสี่สิบแปดปี
นายนัทพัฒน์พึ่งพันธ์วัยสี่สิบห้าปี
นางสาวนาตยาทัพทิมทองวัยยี่สิบสองปี
นายธิติพงศ์น้ำเงิน นายพงพันธ์ก่ำชัย
นายประยุทธ์ว่องวัย นางสาวสวรสแก้วนาพรม
นางสาวเรือนขวัญเกรดไทยสงศ์
นางสาวรุ่งตะวันปัธมา นายเอ๋แซ่เจีย
ส่วนผู้บาดเจ็บที่เป็นชาวต่างชาติผู้หญิงอีกสามคน
ตอนนี้ยังไม่ทราบชื่อนะคะ
ผู้บาดเจ็บที่โรงพยาบาลกรุงเทพหัวหินหนึ่งคน

ส่วนผู้บาดเจ็บที่โรงพยาบาลซานเปาโล แปด คน
เป็นชายชาวไทยหนึ่งคนชายชาวต่างชาติสองคน
แล้วก็มีหญิงชาวต่างชาติห้าคนค่ะ
ถ้าสรุปรวมแล้วนะคะมีผู้บาดเจ็บจากเหตุระเบิดสองครั้ง
ที่หัวหินทั้งหมดยี่สิบสองคน

ใช่ค่ะแบ่งเป็นผู้ชายเก้าคน

ตอนนี้ยังไม่ทราบชื่ออีกหนึ่งคนค่ะ
เพราะรายงานจำนวนผู้บาดเจ็บนี่เพิ่มขึ้นจากก่อนหน้านี้สิบเก้าคน
แล้วกลายเป็น ยี่สิบ คนแล้วก็เป็น ยี่สิบสอง คนนะครับ แต่ ใช่ค่ะ
ผู้เสียชีวิตที่เป็นคนไทยหนึ่งคนนะครับ
เรามาติดตามความคืบหน้าในเช้าวันนี้นะครับ
ว่าที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคลีขัน
มีการดูแลความสงบเรียบร้อยดูแลความปลอดภัยอย่างไรนะครับ
ผู้สื่อข่าวของเรารายงานมาจากในพื้นที่นะครับ
คุณเศรษฐาโสรินสวัสดีครับ

กับเหตุการณ์ระเบิดในสองจุด
ในเขตเทศบาลเมืองหัวหินจังหวัดประจวบคิริขันครับ
ซึ่งตอนนี้ตำรวจยังคงปิดพื้นที่บริเวณจุดเกิดเหตุนะครับ
เพื่อที่จะเข้าทำการตรวจสอบจุดเกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งครับ
ย้อนกลับไปดูภาพนาทีระเบิดนะครับ
ซึ่งสามารถบันทึกได้จากกล้องวงจรปิดนะครับ
ซึ่งอยู่ภายในซอยภูนศุกร์ที่บันทึก ขณะเกิดเหตุ
บริเวณจุดที่สองนะครับจนทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวนยี่สิบสองคน
และเสียชีวิตอีก๑คนนะครับซึ่งเวลาเกิดเหตุนั้นห่างจากจุดที่๑
บริเวณหลังโรงเรียนเทศบาลบ้านหัวหินเพียงสามสิบนาทีเท่านั้น
เหตุการณ์ความชุดละมุนเกิดขึ้นหลังสิ้นสุดเสียงระเบิดนะครับ
ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยเร่งนำตัวผู้บาดเจ็บ
ส่งโรงพยาบาลใกล้เคียงต่างนะครับ
ซึ่งมีทั้งชาวไทยและต่างชาตินะครับ
เข้าตรวจสอบจุดเกิดเหตุทั้งสองจุดนะครับ
พบชิ้นส่วนของระเบิดแสวงเครื่อง
ที่คนร้ายใช้ก่อเหตุซุกซ่อนอยู่ภายในกระถางต้นไม้
นะครับด้วยทำการจุดระเบิด
ขออภัยครับโดยทำการจุดชนวนระเบิดด้วย

ซึ่งเป็นลักษณะเดียวกันกับคนร้ายที่ใช้ก่อเหตุ
ในจังหวัดตังและภูเก็ตนะครับ
ซึ่งตลอดทั้งคืนที่ผ่านมานะครับ
ตำรวจก็ได้ขอความอนุเคราะห์กับประชาชน
ให้อยู่ในเคหสถานของตัวเองนะครับ
เพื่อที่จะง่ายต่อการรักษาความปลอดภัย
และทำการสแกนพื้นที่โดยรอบนะครับ

ตำรวจชุดสืบสวนมือดีนะครับ

เพื่อหาเบาะแสของคนร้ายนะครับ
ที่ลงมือก่อเหตุความไม่สงบในเขตพื้นที่อำเภอหัวหิน
จากการข่าวของตำรวจชุดสืบสวนนะครับ
ได้เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่า
ได้นำตัวผู้ต้องสงสัยเป็นคนไทยนะครับ

ซึ่งเป็นคนต่างพื้นที่นะครับ

พบว่าเดินทางมา ในพื้นที่ดังกล่าวนะครับ
ป้นเปี้ยนอยู่หลายชั่วโมงนะครับ
ตรงบริเวณจุดเกิดเหตุลักษณะท่าทางมีพิรุษนะครับ

ยังคงต้องรอการยืนยันกับตำรวจอีกครั้งหนึ่ง
ว่าคนไทยทั้งสองคนนั้นที่นำตัวไปสอบสวน
เมื่อคืนนี้จะเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้หรือไม่นะครับ

เป็นชาวต่างชาตินะครับ

แล้วก็มีผู้หญิงเสียชีวิตอีกหนึ่งคนนะครับ
ซึ่งขนาดนี้ยังไม่ทราบชื่อนะครับว่า

ทราบแต่เพียงเป็นคนชาวจังหวัดทางภาคอีสานนะครับ
เพิ่งเดินทางเข้ามาในพื้นที่อำเภอหัวหิน
เพื่อที่จะหางานทำนะครับ
ขณะที่ชาวบ้านในอำเภอหัวหิน
แล้วก็ผู้ประกอบการที่ให้บริการในเรื่องของการท่องเที่ยว

เพราะที่ผ่านมาไม่เคยเกิดเหตุการณ์
เกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยวคุณเศรษฐาโสรินคงได้รายงานเพิ่มเติมมาต่อนะครับ
นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่หัวหินนะครับ
ไล่เลียงจังหวัดไล่เลียงเหตุการณ์กันนะครับ

ต่อกันที่ภูเก็ตหลังจากที่ภูเก็ตเมื่อวานนี้

แล้วก็ตำรวจสามารถที่เก็บกู้ได้
ปรากฏว่าเช้าวันนี้เกิดเหตุระเบิดขึ้นแล้วนะฮะ

มีรายงานมาเลยเวลาแปดโมงห้านาทีค่ะ
เป็นเหตุระเบิดที่ชายหาดป่าตอง
บริเวณป้อมตำรวจกะหลิมที่อำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ตนะคะ
ซึ่งสถานที่เกิดเหตุเป็นสถานที่ท่องเที่ยวด้วย
แต่เคราะห์ดีนะคะไม่มีผู้บาดเจ็บค่ะ
ส่วนระเบิดอีกลูกนึงไปพบที่หาดโลมาที่ป่าตองเหมือนกัน

ก็เลยสามารถกันคนออกมาจากพื้นที่ได้ทัน
และตอนนี้อยู่ระหว่างเก็บกู้ระเบิดลูกนี้อยู่
สรุปแล้วภูเก็ตสองวันนะฮะเมื่อวานเจอวัตถุต้องสงสัยที่ป่าตองเหมือนกัน

ดังนั้นผู้สิทธิ์ข่าวของเรา จะโทรศัพท์ต่อสาย
เดี๋ยวรอโทรศัพท์ต่อสายกับคุณชัยชนะเขียวแก้ว
เพราะว่าตอนนี้เกิดระเบิดที่ป่าตองด้วยเช่นเดียวกัน

หัวหินตอนนี้เกิดเหตุระเบิดขึ้นอีกแล้วนะครับ

รอให้คุณเศรษฐารายงานเลยนะฮะใน

เพราะว่าหลังจากที่เกิดเหตุเมื่อคืนนี้ประมาณสี่ทุ่ม

ถึงความคืบหน้าในการดูแลความปลอดภัยในพื้นที่
ปรากฏว่าคุณเศรษฐาโสริน

แจ้งข่าวกลับมาบอกว่าตอนนี้
ได้ยินเสียงระเบิดเกิดขึ้นนะครับ
นี่เรากำลังรีบไปที่จุดเกิดเหตุกันนะคะ
เมื่อสักครู่นี้ที่มีเสียงออกมาถามว่าเกิดอะไรขึ้น
คือมีเหตุระเบิดเกิดขึ้นนะตอนนั้นเลย
ครับตอนนี้เราขออนุญาตที่จะให้คุณผู้ชม
ฟังบรรยากาศสดไปพร้อมกับเราเลยนะฮะ
ถือว่าเป็นเหตุการณ์ระเบิดค่อนข้างต่อเนื่องเลย

ถึงเช้าวันนี้ ครับ ฮัลโหลครับพี่ พี่ติ๊กรายงานเลยพี่ติ๊ก
รายงานเข้ามาได้เลยนะครับคุณเศรษฐาครับ

เพิ่งจัดงานทำบุญตักบาท ไปเมื่อเช้าที่ผ่านมานี่เองนะครับ
ตอนนี้เรา พยายามที่ประเมินสถานการณ์อยู่นะครับว่า
อยู่ในจุดที่ปลอดภัยนะฮะตอนนี้ครับ
ตอนนี้เราเห็นผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับนั่งอยู่บริเวณหน้าวัดหัวหิน นะครับ
เดี๋ยวเราจะพยายามที่จะ เดิน เลาะกำแพงไปนะครับ
ซึ่งจุดนี้ มีคนเจ็บนะฮะ หน้าเรียน เทศบาลบ้านหัวหิน
เราพบผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งราย ซึ่ง หลังสิ้นเสียงระเบิด

ตอนนี้นะครับผู้ได้รับบาดเจ็บนั้น
ตอนนี้ทางตำรวจนั้นยังไม่ประเมินสถานการณ์ได้นะครับ
เบื้องต้นมีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บสามลายนะฮะ
เหตุการณ์ที่ ไม่คาดคิดนะครับเกิดขึ้น ซ้ำซ้อนนะครับ
ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับในขณะที่ทางเจ้าหน้าที่
แต่ว่าเมื่อเวลา
เมื่อสักครู่เองนะครับก็ได้ยินเสียงระเบิด เกิดขึ้นถึงสองครั้งด้วยกันแล้วก็เราก็ได้เดินทางมายังจุดเกิดเหตุซึ่งห่างจากที่เรารายงานเมื่อสักครู่นี้นะครับประมาณสองร้อยเมตร นะครับจุด

อยู่หลังแนวเจ้าหน้าที่ ตอนนี้ทาง ยังไม่มีรถพยาบาล นะครับหรือรถกู้ชีพ เดินทางมาถึงจุดเกิดเหตุนะครับแต่ว่า ได้รับแจ้งทางวิทยุเนี่ยนะครับก็มีการสั่งการให้หน่วยกู้ชีพกู้ภัย เดินทางเข้ามาที่นี่นะครับ ตอนนี้มีรถพยาบาลนะครับของมูลนิธิสว่างหัวหินธรรมสถานเข้ามายังจุดเกิดเหตุเพื่อที่
จะเข้ามาช่วยเหลือผู้บาดเจ็บนะครับซึ่งได้รับบาดเจ็บจาก แรงระเบิดนะครับตอนนี้ อาการ ไม่ทราบว่า ไหนบ้างนะครับ
ข้อมูลยังไม่ยืนยันนะครับ ได้รับแจ้งจากทางตำรวจ หนึ่งในสามหนึ่งในสามนะครับมีน่าจะมีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายนะฮะหนึ่งในสามน่าจะมีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายนะครับเรา ได้รับแจ้งจากทางตำรวจนะครับ
เดี๋ยวจะให้ คุณผู้ชมได้เห็นภาพการทำงานของ อาสาสมัครมูลนิธิสว่างหัวหินธรรมสถานกำลังเข้าไปช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ นะครับ
ซึ่งได้รับบาดเจ็บจากแรงระเบิดทั้งสองลูกเมื่อสักครู่นี้นะฮะ
เชื่อว่าเหตุการณ์แบบนี้นะครับคงไม่มีใครที่อยากจะให้เกิดขึ้นนะครับในตัวอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะฮะ
ไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ เป็นที่น่าเสียใจเป็นอย่างมากนะครับที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นที่นี่
ตอนนี้ทางเจ้าที่นะครับก็ได้นำตัวผู้บาดเจ็บ ขึ้นไปยังรถกู้ชีพนะครับเพื่อที่จะนำตัวส่งไปยัง โรงพยาบาลที่อยู่ใกล้เคียงที่สุดนะครับ
เราพยายามที่จะมองหาผู้บาดเจ็บอีกสองคนนะครับซึ่งมีหนึ่งรายนะครับที่รับแจ้งจากทางตำรวจเนี่ยนะครับบอกว่าน่าจะเสียชีวิตแล้ว
แต่อย่างไรนะครับก็ต้องรอคำยืนยันแล้วก็การตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง
จะเห็นได้ว่าเรา พบ ผู้บาดเจ็บนะครับอยู่ในซอก หลังหอ
ตอนนี้ยังไม่มีเจ้าหน้าที่ หรือตำรวจนะครับเข้าไปยังจุดเกิดเหตุ

ไม่รู้ว่าตรงนั้น ปลอดภัยแล้วหรือยังนะครับ

ตอนนี้ทางตำรวจนะครับก็ขอร้องให้ผู้สื่อข่าวนะครับ
อย่าเข้าไปตรงบริเวณจุดเกิดเหตุนะครับเนื่องจากว่า
เกรงว่าจะไม่ได้รับความปลอดภัยนะครับในตอนนี้ถือว่าอันตรายมากมากนะครับ
ตอนนี้ยังคงเกิดความชุดมุนวุ่นวายอยู่ที่บริเวณหน้าหอนาฬิกา อำเภอหัวหินนะครับ
หรือว่าตรงข้ามวัดหัวหิน
ต้องขอย้อนกลับไปนะครับสถานที่ตรงนี้นะครับเป็น

ถนนที่เพิ่งใช้จัดงาน ตักบาททำบุญวันแม่ไปเมื่อช่วงแปดนาฬิกา
ที่ผ่านมาจะเห็นได้ว่ายังมีโต๊ะที่เขาใช้สำหรับการ ใส่บาทพระตอนเช้าเนี่ยนะฮะ
แต่โชคดีนะครับที่ไม่เกิดเหตุการณ์ระเบิดขณะที่จัดงานทำบุญ ตักบาทวันแม่ นะฮะ
โชคดีนะครับที่ที่ไม่ได้เกิดในช่วงจังหวะนั้นนะครับเสียงระเบิดเนี่ยก็ได้ดังขึ้นหลังจากที่งาน
งานทำบุญตักบาทนั้นได้จบลงไปแล้วนะครับ
แลนสีดำนะฮะซึ่งเรา อ่าไม่สามารถที่จะ
นำเผยแพร่ภาพตรงนั้นออกมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันได้นะครับ
จะเห็นได้ว่าทางหน่วยกู้ภัยก็กำลังประเมินสถานการณ์อยู่ในตอนนี้ นะครับ
แล้วก็เพื่อที่จะ รอคำยืนยันนะครับว่าที่ตรงนี้ปลอดภัยแล้วหรือยังนะครับ
ในขณะเดียวกันมีประชาชนที่อยู่บนตัวตึกที่ใกล้เคียงจุดเกิดเหตุนะครับ
ชะโงกหน้าออกมามองจุดเกิดเหตุนะครับทางตำรวจได้กำชับให้เข้าไปในเคหสถาน นะครับ
แล้วก็ต้องขอย้ำในตอนนี้นะครับสำหรับพี่น้องชาวหัวหินเองนะครับ
ใครที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องตรงนี้นะครับขอให้อยู่ในบ้านของตัวเอง
อยู่ในเคหะบ้านเรือนสถานในบ้านเรือนของตัวเองนะครับ
เพื่อที่จะได้ง่ายต่อการ ดูแลรักษาความปลอดภัย แล้วก็สแกนความปลอดภัยในพื้นที่ในตอนนี้นะครับ
ตอนนี้ทาง เจ้าหน้าที่นะครับได้ทำการพยายามที่จะกันคนออกมาจากจุดเกิดเหตุ
แต่ก็ทางหน่วยกู้ชีพก็พยายามที่จะเข้าไปช่วยเหลือชีวิตของชายคนนี้เอาไว้นะครับ
ซึ่งตอนนี้ยังไม่ทราบว่ายังมีชีพจรอยู่หรือไม่นะครับในลักษณะการนอนคว่ำหน้านะฮะ
ยังไม่สามารถเข้าไปตรวจสอบได้ว่าเขายังหายใจอยู่หรือไม่นะครับ
เราต้องเอาใจช่วยนะครับกับผู้บาดเจ็บคนนี้นะครับกับพี่คนนี้นะครับก็ขอให้เขาปลอดภัยแล้วก็ได้รอดชีวิตนะครับ
แต่ว่าตอนนี้พี่เขายังรอความช่วยเหลืออยู่นะครับตอนนี้ยังไม่มีใครที่จะกล้าเข้าไปตรงบริเวณจุดดังกล่าว
เนื่องจากเป็นห่วงความปลอดภัยของตัวเองนะครับ
ตอนนี้ตอนนี้เราทำไมเราถึงเข้าไม่ไปช่วยผู้บาดเจ็บครับ ก็ซีนยังไม่ safe ครับ เพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าข้างในยังเกิดอะไรขึ้น จะมีระเบิดอีกหรือไม่ก็ยังไม่ทราบอย่างเงี้ยครับ
ตอนนี้อาการผู้บาดเจ็บเขาเป็นยังไงครับตอนนี้ ตอนนี้ที่ที่สังเกตที่ด้วยสายตาตอนนี้ผู้บาดเจ็บแน่นิ่งอยู่ครับ
ครับผมแต่ส่วนบาดเจ็บอีกสามรายเราเคลื่อนย้ายไปที่โรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วครับ หลังจากที่เกิดเหตุระเบิดดังขึ้นสองครั้งตอนนี้มีผู้บาดเจ็บทั้งหมดกี่คนครับล่าสุด
ธรรมสถานนะครับเพิ่มเติมก็คือผู้ได้รับบาดเจ็บนะฮะ
ลายนะครับและอ่า
ทั้งสามลายนั้นได้นำตัวส่งโรงพยาบาลไปแล้วนะครับ
อีกหนึ่งรายที่ยังรอการช่วยเหลืออยู่นะครับ
จากอ่าการมองด้วยสายตาเนี่ยนะฮะเราก็พบว่าอ่า
ยังไม่ทราบว่ายังมีชีพจรอยู่หรือไม่นะครับตอนนี้ทางเจ้าที่กู้ภัยแล้วก็ตำรวจหน่วยอื่นอื่น
ยังไม่กล้าเข้าไปในจุดเกิดเหตุซึ่งจะต้องรอการยืนยันจากผู้เชี่ยวชาญนะครับ
นะครับ นะครับ ครับเนี่ยครับจากภาพที่ที่ที่เห็นนะครับ
ก็ จากมุมที่กล้องจับไปนะครับจะเห็นว่ามีแสลนสีดำแล้วก็มีเก้าอี้สองตัวอยู่นะครับ
ผู้บาดเจ็บจะอยู่ตรงบริเวณจุดนั้นนะครับลักษณะนอนคว่ำหน้าแล้วก็แน่นิ่งไป นะครับ
ตอนนี้จะเห็นได้ว่าทางเจ้าหน้าที่ได้นำสิ่งที่เกียดขวางการทำงานของเจ้าที่ออกจากบริเวณจุดเกิดเหตุก่อนนะครับ
ซึ่งเป็นโต๊ะที่ใช้การที่ใช้ในงาน ตักบาทเช้านะครับ
ทำบุญวันแม่ไปเมื่อสักครู่นี้นะครับในช่วงเวลาแปดนาฬิกานะครับ
อย่างที่บอกไปว่าถนนเส้นนี้นะครับอ่า
ก่อนหน้านี้เขาได้ใช้จัดงานตักบาททำบุญวันแม่ไปเมื่อช่วงเวลาแปดนาฬิกาของวันนี้ที่ผ่านมานะครับ
จนกระทั่ง กิจกรรมต่างนั้นได้จบสิ้นไปนะครับ
ผู้คนที่มาร่วมงานก็ได้แยกย้ายกันกลับบ้านแล้วก็ไปทำธุระนะฮะ
หลังจากนั้นเมื่อคนที่เริ่มซาลงนะครับเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นนะครับ
เป็นเสียงดังคล้ายระเบิดดังขึ้นสองครั้งนะครับณตอนนี้อย่างที่เห็นนะครับ
ก็ยังมี การ วางแผนแล้วก็การที่จะประเมินสถานการณ์นะครับ
ตรงบริเวณจุดเกิดเหตุตรงนี้นะครับว่าจะทำการเข้าไปช่วยเหลือผู้บาดเจ็บรายนี้อย่างไรดีนะครับ
แต่อย่างไรก็ตามนะครับณตอนนี้ ก็ยังไม่มีใครกล้าเข้าไปนะครับ
เข้ามาสแกนพื้นที่แล้วก็ยืนยันพื้นที่ตรงนี้ซะก่อนว่าปลอดภัยหรือไม่
ถึงจะเข้าไปช่วยเหลือตัวผู้บาดเจ็บได้นะครับตอนนี้ทางตำรวจนะครับ
ทางเจ้าที่กู้ภัยนะครับได้ให้นักข่าวและผู้ไม่เกี่ยวข้อง
เข้ามาอยู่ในโซนที่ปลอดภัยก่อนนะครับ เราจะพยายามอยู่หลังเจ้าหน้าที่ไว้นะครับ
เพื่อที่จะหากเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดขึ้นอีกนะครับ
ผมและทีมข่าวจะอยู่ในโซนที่ปลอดภัยนะครับ
ตอนนี้ทางตำรวจนะครับหน่วยเก็บกู้วัตถุระเบิดนะครับ
หรือว่าชุดอีโอดีนะครับได้เดินทางมาถึงจุดเกิดเหตุแล้วนะครับ
ตอนนี้นะครับเจ้าที่สองนายนะครับอยู่ระหว่างเดินเข้าไปตรวจสอบพื้นที่
บริเวณดังกล่าวนะครับว่ายังคงหลงเหลือ นะครับ
วัตถุระเบิดนะฮะหรือระเบิดที่ยังคงหลงเหลืออยู่
สามารถทำงานได้อยู่หรือไม่
เราต้องพยายามนะครับทำตัวให้ต่ำที่สุดนะครับ
เพราะว่าหากเกิด แรงระเบิดนะครับหรือว่าเกิดระเบิดขึ้นนะครับ
เราจะได้คานต่ำตัวลงนะครับเพราะว่าหากมี
การระเบิดแล้วก็วิถีของสะเก็ดระเบิด

นะครับ ที่กู้ภัยเนี่ยก็ได้เข้าไป
ผู้บาดเจ็บออกมานะครับ
เห็นได้ว่านะฮะทาง ตำรวจนะครับกอง ตรวจสอบนะฮะ

พื้นที่ดังกล่าวนะครับที่จุดเกิดเหตุระเบิดขึ้นเนี่ยนะครับได้ปลอดภัยแล้ว
จึงได้ส่งเจ้าที่กู้ชีพเข้าไป
นำตัวผู้บาดเจ็บออกมาจากจุดเกิดเหตุนะครับ

ขั้นแอดวานขั้นสูงนะครับ
ได้เดินทางมาถึงจุดเกิดเหตุนะครับ
เนื่องจากว่าผู้บาดเจ็บมีอาการหนักนะครับ
จึงได้ทำการร้องขอไปยังหน่วยแพทย์พยาบาลของโรงพยาบาลหัวหินนะครับซึ่ง
เป็นรถพยาบาลระดับขั้นสูงแอดวานนะครับ
เข้ามานำตัวผู้บาดเจ็บออกไปนะครับ
ซึ่งจากภาพที่เราได้เห็นเนี่ยนะครับ
ชายคนดังกล่าวนั้นแน่นิ่งไปแล้วนะครับ
แต่ว่าพยายามที่จะภาวนานะครับ
แล้วก็ส่งกำลังใจไปให้กับผู้บาดเจ็บนะครับ
เพื่อที่จะยังคงมีชีวิตรอดนะฮะ
เชื่อว่าหลายคนที่ติดตามไทยรัฐทีวีอยู่ในตอนนี้นะครับ

ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยทางเจ้าที่ตำรวจ
แล้วก็เอาใจช่วยผู้บาดเจ็บ
ลายนี้นะครับขอให้ปลอดภัย
เรามาดูนะครับ
ปฏิบัติหน้าที่กันแบบสดณตอนนี้เลยนะครับ
ไทยรัฐทีวีเรารายงานกันแบบสด
นำกำลังเข้ามาตรวจสอบพื้นที่นะครับ
แล้วก็สแกนพื้นที่โดยรอบนะครับ
ว่ายังคงมีระเบิด
หรือ วัตถุอันตรายต่างอยู่ในบริเวณนี้หรือไม่นะครับ
ตอนนี้ทางตำรวจนะครับได้

บนรถปฏิบัติการของหน่วยเก็บกู้วัตถุระเบิด
ซึ่งรถคันดังกล่าวนี้ก็จะมีอุปกรณ์พิเศษ

ในการเก็บกู้วัตถุระเบิดเท่านั้นนะครับ

ต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านนะครับ
ตอนนี้ก็เริ่มมีทางตำรวจทหาร

เข้ามาพื้นที่บริเวณตรงจุดนี้นะครับ
ซึ่งเดิมที กำหนดการวันนี้นะครับ

ก็จะมี ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ดนะครับ
จะเข้ามาตรวจสอบจุดเกิดเหตุเมื่อคืนนี้นะครับ
ซึ่งอยู่หลังโรงเรียนเทศบาลบ้านหัวหินนี้นะครับซึ่งมีผู้ได้รับบาดเจ็บ

เตรียมเข้าที่จะตรวจสอบจุดเกิดเหตุรายละเอียดนะครับ
แต่อยู่อยู่นะครับก็เกิดเหตุการณ์ที่

เสียงระเบิดดังขึ้นสองครั้งติดต่อกันนะครับ
หลังจากนั้นวิทยุของตำรวจก็แจ้งว่า

อย่างน้อยสามรายถึงสี่รายนะครับ

ตอนนี้จะเห็นได้ว่าทางตำรวจนะฮะ
นำเครื่องมือพิเศษชนิดพิเศษเข้ามาสแกนหาวัตถุระเบิด

ที่อาจจะทำ อันตรายให้กับประชาชนนะครับ
หรือเจ้าหน้าที่ที่กำลังปฏิบัติหน้าที่

คือจะเห็นได้ว่ามีรถบรรทุกนะครับของเทศบาลเมืองหัวหินเนี่ยนะครับ

ซึ่งกำลังจะเข้ามาเก็บโต๊ะ
ที่ใช้ในการ ทำกิจกรรมทำบุญตักบาทตอนเช้า
เพื่อที่จะถวายเป็นพระราชกุศล ให้กับพระราชินีของเรานะครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ ตำรวจพบความผิดปกติอยู่บริเวณมุมเสาอีกจุดหนึ่งนะครับ
ซึ่งเป็นจุดที่เราเพิ่งเดินผ่านมาเมื่อสักครู่นี้เอง
อยู่ตรงป้ายบริเวณเทศบาลบ้านโรงเรียนเทศบาลบ้านหัวหินนะครับ

ซึ่ง อยู่ในสภาพ พร้อมที่จะทำงานได้ตลอดเวลานะครับ
ระนาบแล้วก็ต่ำลงต่ำลงที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ
เนื่องจากว่าถ้าเกิดว่าเกิดแรงระเบิดขึ้นมาเนี่ยนะครับ
เก็ดระเบิดเนี่ยนะครับจะลอยขึ้นสู่บนที่สูงนะครับ
ซึ่งการทำตัวอยู่ใน สถานการณ์แบบนี้นะครับ
การทำตัวทำให้ต่ำที่สุดนะครับ จะได้รับความปลอดภัยนะครับ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามตอนนี้เราอยู่ในที่กำบัง
ซึ่งอยู่ในจุดที่ปลอดภัยแล้วนะครับ
เหตุการณ์ตอนนี้ดูเหมือนจะสามารถควบคุมสถานการณ์ไม่ได้นะครับ
ยังคงมีการแจ้งว่าพบมีวัตถุระเบิดอีกหนึ่งจุดแล้ว

กำลังสวมเวสสูตรนะครับซึ่งเป็นชุดเกราะนะครับ
ที่ใช้ในการปฏิบัติหน้าที่เข้าไปเก็บกู้วัตถุระเบิดนะครับ
สุดตัวนี้นะครับก็จะ ถูกนำเข้าไปปฏิบัติหน้าที่
เพื่อที่จะเก็บกู้วัตถุระเบิดนะครับก็จะสามารถอ่า
กันแรงกระแทกนะครับถ้าเกิดว่าหากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิด
นะครับเพื่อที่จะทำการเซฟนะครับ
ให้ทางผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่นั้นปลอดภัยนะครับ
ตอนนี้ทางตำรวจเองนะครับก็พยายามที่จะสแกนพื้นที่โดยรอบเป็นลักษณะสามร้อยหกสิบองศานะครับ
เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้นะครับสองข้างทางนะครับ
อีกฝั่งหนึ่งเป็นอาคารพาณิชย์ สามถึงสี่ ชั้นนะครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเป็นด้านข้างโรงเรียนเทศบาลบ้านหัวหินนะครับ
เป็นลักษณะตึกสูง ประมาณ สี่ถึงห้า ชั้นด้วยกันนะครับ ตอนนี้เรา
อีกจุดหนึ่งที่หน้าวัดเนี่ยนะครับอยู่ในรถมอเตอร์ไซค์ นะครับ
ก็ได้รับการรายงานจากทางตำรวจแล้วนะครับว่าบนรถมอเตอร์ไซค์น่าจะมีอีกหนึ่งลูกนะครับ
ซึ่งทางตำรวจอีโอดีก็บอกว่าระเบิดประเภทนี้นะครับอ่า
เป็นการจุดชนวนด้วยระเบิดอ่า
เป็นการจุดชนวนด้วยโทรศัพท์มือถือนะครับ
ตอนนี้จะเห็นได้ว่ามีสุนัขของตำรวจนะครับถูกนำมาใช้ในการค้นหาวัตถุระเบิดในครั้งนี้นะครับ
เนื่องจากว่าสุนัขเนี่ยนะครับจะมีความสามารถดมกลิ่นนะครับ
แล้วก็ สามารถ ดมหาสิ่งแปลกปลอมนะครับ
มากกว่ามนุษย์ถึง สี่พัน เท่าเลยทีเดียวนะครับ
ไม่ไม่เสี่ยง รถจักรยาน
นะครับเห็นได้ว่าทาง ตำรวจนะครับได้นำสุนัข
นะครับเข้ามาดมหาวัตถุต้องสงสัยซึ่ง คาดว่าตรงบริเวณคนเสานั้นน่าจะมี
วัตถุอันตรายหรือระเบิดซุกซ่อนอยู่ภายในโคนเสา

การทำงานของสุนัขตำรวจนะครับวันนี้ถือว่า โชคดีนะครับ
เพราะว่าอากาศไม่ร้อนนะครับถ้าเกิดว่าอากาศร้อนเนี่ยนะครับ
สุนัขก็จะเสียสมาธิในการทำงานได้
แต่ว่าโชคดีตอนนี้คืออากาศไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับ
การนำสุนัขตำรวจเข้ามาปฏิบัติหน้าที่ตรงนี้นะครับ
ค่อนข้างที่จะมีประสิทธิภาพเป็นอย่างยิ่งนะครับ
ตอนนี้ นะฮะ สุนัขตำรวจดม วัตถุต้องสงสัย
ตรงบริเวณเสาไฟฟ้าต้นนี้นะครับที่ก่อนหน้านี้มีการรับแจ้งว่า
อยู่ตรงนี้อีกหนึ่งลูกนะครับปรากฏว่าทาง ตำรวจอ่าสุนัขตำรวจเนี่ยนะครับ
ไปตรวจสอบแล้วน่าจะไม่มีนะครับ
แต่ว่าเพื่อความปลอดภัยนะครับสุนัขตำรวจยังคงปฏิบัติหน้าที่นะครับ
ดมหาวัตถุระเบิดหรือวัตถุอันตรายต่างที่อาจจะซุกซ่อนอยู่ในบริเวณนี้
ทั้งสิ้นนะครับเป็นไปได้หมดเลยนะครับ
ซุกซ่อนอยู่ มีอีกสักที่หนึ่งนะครับ
แต่ว่ายังไง ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ
เป็นกำลังใจให้กับทางตำรวจด้วยนะครับ
คุณผู้ชมครับนั่นเป็นรายงานสดจากที่อำเภอหัวหิน
จังหวัดประจวบคิริขันขออนุญาตไล่เลียงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้
ผู้ชมได้ทราบนะครับที่หัวหินเนี่ยหลังจากที่เมื่อคืนเกิดเหตุในช่วงเวลาประมาณสี่ทุ่ม
ถนนเดชานุชิตเขตเทศบาลเมืองหัวหิน
แล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บยี่สิบสองคนเสียชีวิตหนึ่งคน

ขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจพยายามดูแลความปลอดภัย
ที่อำเภอเมืองที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคิริขันนี้นะครับ
ทีมข่าวของเราก็ได้เข้ารายงานในพื้นที่
ถึงเรื่องของการดูแลความปลอดภัยในช่วงเช้า
ปรากฏว่าในช่วงเช้าเวลาประมาณเก้านาฬิกานะครับ
ทีมข่าวของเราก็อย่างที่เห็นในภาพนะครับ
รุดไปยังจุดที่ได้ยินเสียงระเบิด

แล้วก็ที่หน้าโรงเรียนเทศบาลที่บ้านหัวหิน
เป็นจุดจัดกิจกรรมทำบุญตักบาทในช่วงเช้านะครับ
ปรากฏว่าเกิดเหตุระเบิดขึ้น
แล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บสี่ราย
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
แล้วก็รายสุดท้ายเป็นรายที่ค่อนข้างจะอาการหนัก
กว่าเจ้าหน้าที่จะสามารถนำส่งโรงพยาบาลได้
ก็ต้องมีการตรวจสอบว่ามีการวางระเบิดไว้ตรงไหนอีกหรือเปล่า
และเมื่อสักครู่นี้นะครับเจ้าหน้าที่ก็เร่งตรวจสอบวัตถุต้องสงสัยอีก
โคนเสาป้ายโรงเรียนเทศบาลบ้านหัวหิน
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงค่ำเมื่อวานนี้
และเช้าวันนี้ที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคิริขันธ์นะครับ

มีบริเวณโคนเสาหน้า โรงเรียนเ ทศบาลหัวหินนะคะหนึ่งจุด ครับ ใช่ฮะครับ
แล้วก็มีบนรถจักรยานยนต์หน้าโรงเรียนอีกหนึ่งจุด
ที่คาดว่าน่าจะมีระเบิดซุกซ่อนอยู่
ทีมข่าวของเราคุณเศรษฐาโสรินถ้ามีเหตุใดเกิดขึ้นอีก
รายงานสดตรงเข้ามาได้รับทราบนะครับ
แล้วก็ไล่เรียงสรุปกันไปตามจังหวัดต่างเนี่ยนะครับ
ภูเก็ตเมื่อวานช่วงบ่ายแล้วก็ช่วงเย็น สิบเจ็ดนาฬิกา
พบวัตถุต้องสงสัยสองจุดที่ชัยนาทาวน์ซอยสายน้ำเย็น
แล้วก็ถนนสายสองหน้าโรงเรียนโรงแรมแห่งหนึ่งในป่าตอง

แต่ว่าในช่วงเช้า แปดนาฬิกาห้านาทีมีรายงานออกมาว่ามีระเบิด
เกิดขึ้นบริเวณป้อมตำรวจกะหลิมนะครับที่ป่าตองเนี่ยเหมือนกันนะครับ

แล้วก็ต่อมาก็พบวัตถุต้องสงสัยอีกลูกหนึ่งนะครับ
หาดโลมาป่าตองด้วยนี่คือที่หัวหินที่ภูเก็ต